หนึ่งเรื่องไปชื่นชมความสามารถของน้องเหมือนกัน
คราวนี้เป็นน้องในโรงเรียนจังหวัดสะแก้วนะคะ

ยัง ไงฮะ ส่ง เสียงทำเสียงแบบเลียนสัตว์
คุณสืบสกุลทำได้นี่ คุณทำเรียนสัตว์
แมว สุนัข ทำสิโอ้โห ได้ได้สุนัข สุนัขตัวเล็ก
ไปดูสิว่าจะสู้กับคุณสืบสกุลได้หรือเปล่าค่ะ
มทำเสียงไก่ขันให้คุณครูฟังดิ

อ่า เสียงเสียงหมาโดนตีสิ

แมวแมว แมวกัดกัน
กัน โอ้ เป็นไงสุด
ผมยอมแพ้น้องผมเป็นลูกสุนัขตัวเดียว

เป็นน้องชั้นป สี่ นะคะ โรงเรียนบ้านพระเพลิง
แก้วค่ะ น้องเนี่ยโชว์ความสามารถเลียนเสียงได้สารพัดสัตว์เลยนะ

เหมือนมากตกใจนึกว่าโหปลุกตอนเช้า
คุณผู้ชมฟังนึกว่าบ้านอยู่ติดกับแบบว่าเล้าไก่ได้เลย

เก่งมากนะคะเสียงไก่ขันไม่พอค่ะ
น้องคิมอยู่บ้านตอนเช้านะปลุกคุณพ่อคุณแม่นะ

ดิจิทัลไม่ต้องใช้ระบบคนแมนนวลเสียงเพราะ
ไก่คันแล้วเสียงสุนัขเห่าก็ทำได้
สุนัขโดนตีก็ทำได้

แล้วก็แมวกัดกันก็ทำได้
วันหลังให้น้องคิมทำแบบว่าแมวกัดกับสุนัข

สุนัขก็โดนตีอีกให้เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วไก่ก็มาขันห้ามเอาไว้นะคะว่า
แล้วก็คลิปนี้นะคะถูกอัดไว้โดยคุณครูอำพลกำไรเงินนะคะ
แล้วก็อัดไว้เสร็จก็มาเผยแพร่ต่อในโลกโซเชียล
ล่าสุดคลิปนี้ก็มีคนกดไลค์ให้กว่า สองพัน ครั้ง

เราเห็นความสามารถของน้องน่าสนใจเลย
นำมาเสนอต่อชื่นชมน้องคิมนะคะ
ก็อยากจะให้ใช้ความสามารถนี้ไปทำอะไรสักอย่าง
ไป เผยแพร่เออ ไปพากไง

ใช่ไปพากย์หรือว่าไปประกวดรายการแบบ